นี้เนี่ยนะคะดิฉันรวมถึงคุณผู้ชมหลายๆคนรอคอยอยู่
เพราะว่าจะพาไปอิ่มอร่อยกันในมื้อดึกแบบนี้
เพราะว่าบางทีบอกว่าดึกแบบนี้ร้านอาหารมักจะปิดแล้ว
ใครที่หิวตอนดึกเนี่ยมักจะไม่มีร้านเปิด

แต่ว่าคราวนี้ปัญหานี้หมดกังวลไปได้เลยค่ะ
เพราะว่าที่นี่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แถมยังมีอาหารอร่อยในชุมชนมาให้ได้ชิมกันด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นตามคุณพลอยพิมรจิตไปชิมกันค่ะ

เชฟบรรจงทาเนยกระเทียมสูตรของทางร้านจนทั่วตัว
ส่งกลิ่นหอมยั่วยวนรันจวนใจนัก
ถูกนำมาย่างจนมันกุ้งและเนยเดือดปุดสุกพร้อมเสิร์ฟค่ะ
สำหรับคนรักซีฟู้ดต้องนี่เลย
ซีฟู้ดถังสไปซี่สูตรฮอกไกโด
มีทั้งกุ้งหอยแมลงผู้หอยลายปลาหมึก

ที่เชฟราดด้วยสไปซี่ซอสฮอกไกโด
เต้าเจียวเกาหลีสีแดงเข้มข้น
ผสมผสานกับเครื่องปรุงรสของร้าน
ให้รสชาติเปรี้ยวนำหวานเผ็ดตามแบบฉบับฮอกไกโดค่ะ
ส่วนใครที่ชื่นชอบความเผ็ดร้อนของพริกไทยดำแล้วก็
ขอแนะนำซีฟู้ดถังเปเปอร์สูตรฮ็อกไกโด
ส่วนผสมของพริกไทยดำน้ำมันหอยนิดหน่อย
และเครื่องปรุงที่ลงตัวของซอสเข้ากันเข้ากันค่ะ
เมนูซีฟู้ดถังอิ่มอร่อยกันทั้งครอบครัวแบบนี้
ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ที่ต้องการตอบโจทย์คนเมืองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โดยการย่อเอาชุมชนร้านค้ามาไว้ในที่เดียวค่ะ
จากฮอกไกโดซีฟู้ดแล้วก็ยังมีร้านสลัด
ที่มีเมนูสำหรับคนรักสุขภาพพร้อมเสิร์ฟ
เมนูเด็ดต้องนี่เลยพิต้าสลัด
ผักนานาชนิดปูอัดและไข่ปลาคาเวีย
คลุกเคล้าครีมสลัดห่อหุ้มด้วยแป้งพิต้า
เนื้อนุ่มสีขาวอร่อยเลิศดีต่อสุขภาพค่ะ

หรือจะอ่านหนังสือจนโต้รุ่งแล้วก็ต้องมุมนี้เลยค่ะ
แต่ที่เด็ดต้องนี่เลยวอฟเฟิลยากิ
วาเฟิลเนื้อครัวซองหอมเนย ราดด้วยซอสสตรอเบอรี่
เสิร์ฟพร้อมไอศกรีมและวิปครีม
ทานคู่กับเครื่องดื่มดับร้อนแสนชื่นใจ
อะเห็นแบบนี้ไม่ใช่เบียร์หรอกนะคะ
แต่นี่คือฮันนี่เลมอนเบียร์
น้ำผึ้งผสมมะนาวราดด้วยฟองนม
อ่าสดชื่นค่ะ
เราต้องการจะ เอาความเป็นร้านอาหารในชุมชนกลับมาค่ะ
เพราะอย่างแต่ก่อนเนี่ยตอนที่คุณพ่อคุณแม่เด็กๆเนี่ย
ก็จะมีร้านอาหารที่อยู่ตามตึกแถวเยอะแยะเลย

ซึ่งตอนนี้มันก็เหมือนกับจะหายออกไปเยอะ

เปิดบริการทุกวันตลอดทั้งวันและทั้งคืนค่ะ
พิมรจิต เอื้อวงชัย รายงาน